ตอนนี้คุณน็อตและเจ้าของตำนานอยู่ที่หน้าหม้อน้ำยาขนมจีนแล้ว

จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย

เป็นใสแบบเนี้ยนะ ใช่ครับมันเป็นน้ำต้มปลาข่าตะไคร้กระชายหอมแล้วก็
เคี่ยวแล้วก็กรอง ครับ ใช่ครับ อ๋อให้มันใสๆแบบนี้เลย สมุนไพรมีอะไร
บ้างนะครับอ่าขาตะไคร้กระชายหอมแดงกระเทียมครับห้าอย่าง
ใช่ครับ ต้มกับน้ำปลาปลาที่เราใช้คือปลาทับทิมต้มกับน้ำปลา
ปลาทับทิมต้มกับปลาแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปใส่ปลาร้าลงไป
เสร็จแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็กรอง เอาละฮะอันนี้
ล่ะครับอันนี้คือน้ำยาป่าครับน้ำยาป่านะครับน้ำยาป่าของเราใส่
อะไรบ้างเอ่ย อ่าปลานะครับอ่าข่าตะไคร้กระชาย อืม
แล้วก็มีเครื่องแกงเครื่องแกงนี้เราจะเคี่ยวโขลกเอง ทำเอง
ทำเองครับทำเองหมดเลยครับทำเองหมดเลยนะครับผม
เอาละอันนี้แหละครับ อันนี้คือน้ำยากะทิครับ ครับ น้ำยากะทิ
ก็คือน้ำยาป่าใส่กะทิเข้าไป กลายเป็นน้ำยากะทิ ถูกต้องใช่ครับ
นะครับผมอันนี้ล่ะสุดท้ายแล้วคืออะไรเอ่ย น้ำพริก นี่คือน้ำพริกครับ
ครับน้ำพริกจะมีถั่วหวานหวาน อันนี้จะมีถั่วหวานหวานนะครับผม
นี่ก็เลยคือสี่น้ำยาเด็ดของทางร้านนะครับมีน้ำยาปลาร้า
น้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็ขนมจีนน้ำพริกเอาล่ะเรารู้แล้ว
ตอนนี้ไปชิมกันดีกว่าเนอะไป ก็ได้เวลาที่นักเล่าเส้นของเรา
จะได้รับประทานขนมจีนกับน้ำปลาร้ากันแล้วนะคะแต่ทราบมาว่าวัฒนธรรมการรับประทานขนมจีนของที่นี่
ก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะเป็นยังไงไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ

ใช่ครับวัฒนธรรมการกินที่นี่ก็คือ
เวลาลูกค้าเดินเข้ามาก็คือจะเสิร์ฟเส้น ครับ อืม
โรยเส้นสดแล้วก็เสิร์ฟตอนนั้นเลยครับ
ลูกค้าเข้ามาก็ทานเส้นสดแล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะ
พร้อมผักสดผักสดผักลวกนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็น้ำยาจะวางที่บนโต๊ะเลยครับ

ใช่ครับน้ำยาจะมีสี่อย่างก็เลือกราดได้เลยครับ

จัดแจงให้หมดแล้วที่เหลือก็รับประทานอย่างเดียวเลย

วิธีการทานวันนี้เราจะมาลองทานเป็นน้ำปลาร้าดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม

ใช่ครับ อ่า ผักก็จะมีกะลำมีผักบุ้งนาแล้วก็มีก้านจองครับเลือกได้เลยครับ

ก็ใส่ตรงนี้ไปนี่คือวิธีการกินแบบที่ ไม่ผสมอะไร
มันก็จะมีวิธีหนึ่งที่มีการผสมเครื่องปรุงด้วยใช่ไหมครับ

เดี๋ยวขอชิมแบบไม่ไม่ผสมก่อนแล้วกันเนอะ
ก็หอมหอมสมุนไพรเนอะแต่มันก็จะเค็มนิดนึง

จะมีพริกดองครับพริกน้ำส้มครับใช่ครับ

เคล้าให้เข้ากัน คือถ้าเดือนน้ำปลาร้ามันจะมีรสเค็ม

ก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรต่างเนอะ

สิ่งความรู้ของแม่ในการทำขนมจีนเนี่ย

ก็ก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจครับ

แล้วก็มาสืบสาร วัฒนธรรมการกิน ของถิ่นฐานบ้านเราครับ

แล้วก็ได้มาสืบทอดแล้วก็มาถ่ายทอดสู่

อันนี้คือวิธีการทำขนมจีนแบบดั้งเดิมเก่าแก่จริง
จะเป็นแบบนี้เลยวิธีการทานก็เป็นแบบนี้เลย

แล้วการที่เราเป็นผู้ชายนะแล้วมาทำอาหารแล้วเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่
ตอนแรกที่มาทำเนี่ยมันยากไหม?
ยากเลยครับกว่าจะกว่าจะเข้าที่ก็ประมาณปีเกือบสองปีอะครับ

แม่สอนครับเรื่องทั้งน้ำยา การโรยเส้นครับ ครับ
กว่าจะโรยเส้นเป็นเส้นแบบนี้ครับต้องใช้เวลาเพราะถ้าโรยไม่เป็นน้ำเดือด
หรือโรยแรงไปโรยเบาไปมันก็จะไม่เป็นเส้นครับ
น้ำยาเหมือนกันครับเวลาทำน้ำยาบางทีก็เค็มบางทีก็ไม่กลม
นะครับผมแหมเป็นขนมจีนอย่างนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นอาหารที่นิยมเหมือนกันนะ
บางทีเขาแบบอยากเดินทางมาร้านลำบากหรือว่าอยากจะเลี้ยงคนเยอะเนี่ยรับจัดงานนอกสถานที่ไหม
ที่ร้านเราจะจัดงานหน้าสถานที่ด้วยครับ

ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ

ราคาอย่างนี้คิดยังไง ราคาชุดเล็กหกสิบบาทครับ
ชุดเล็กนี่มีอะไรบ้าง อืม ชุดเล็กจะมีเส้นครับ ผักโต๊ะผักต้มแล้วก็ผักสด
แล้วก็น้ำยาเลือกราดได้เลยครับ ชุดเล็กนี่มีเส้นเท่าไหร่เยอะขนาดไหน เส้น
สิบจับครับ สิบจับ ใช่ สิบจับนะครับผม แล้วก็มีผักสดแล้วก็นี่ครบเลยเหมือนกัน
กินได้ทุกน้ำ แล้วก็มีชุดใหญ่ร้อยยี่สิบบาทได้ยี่สิบจับครับ
กินได้กี่คนเนี่ย อ่าชุดเล็กจะทานได้ประมาณสอง สองถึงสามคนครับ ครับชุดใหญ่ก็จะทานได้ประมาณห้าคนหกคนนะครับ ครับผม อ่าละสิบ
กว่าปีแล้วขายดีไหม ดีเลยนะอยู่ได้ สบายได้อยู่ใกล้ครอบครัวอยู่กับบ้านเกิด ดีครับ ครับอยู่ได้ครับอยู่ได้พออยู่ได้
แล้วก็มีอาชีพที่เป็นอาชีพที่ยั่งยืนด้วยก็คือการขายอาหารนะแล้วที่สำคัญเป็นสูตรของแม่ด้วยก็มีความภูมิใจนะ
ใครอยากจะมาทานขนมจีนแบบแท้ของลมเก่านี้มายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ถนนนฤพัฒน์ครับ ครับอ่าอยู่เยื้องคลองถม ลมเก่าครับ ครับผม อืมครับผม
มาจากสถานีตำรวจนะครับ เจอสี่แยกไฟแดงครับสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย สองร้อย เมตรครับ ครับ
อยู่ถนนใหญ่ครับ อ่าหน้าวังก็คือหมู่บ้านนี่คือเป็นหมู่บ้านวังเวิร์นครับ อืมแล้วหน้าวังนี่วังอะไร
ครับ เราก็เลยเอาชื่อหมู่บ้านมาตั้งเป็นหน้าวังไปซะเลย ใช่ครับ
โอเคร้านเปิดกี่โมงครับ อ่าเปิดเก้าโมงครึ่งครับปิดบ่ายสามโมงครับ
เปิดทุกวันไหม ไม่มีวันหยุดเลยนะ เปิดทุกวันครับ ใช่ครับ

พักการเดินทางกับเมนูเส้นอนาชาติไปเข้าครัว
ดูคุณน็อตและเชฟฟางปรุงเมนูเส้นง่ายให้ได้ทานกันบ้างดีกว่าค่ะ

ใช่แล้วมักกรณีที่เชฟฟังให้ผมเตรียมเอาไว้ให้

อย่าบอกนะครับว่าจะทำแมคแอนชีสอีกแล้วอะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่น่าเบื่อขนาดนั้นนะ เอาเอา
เพราะว่า mac and cheese คราวนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วก่อนอื่นเราก็ทำ mac and cheese ปกตินี่แหละครั

ใส่เนยลงไปนะครับอันนี้เนยจืด ครับผม
รอเนยละลายนะครับเดี๋ยวก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไป

วันนี้ก็ผัดต่อประมาณหนึ่งนาทีนะครับ

สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายสไตล์
ให้ทุกเมนูรสชาติเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แล้วตอนนี้นะครับจะบอกให้เลยว่ามี
กระป๋องเล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ
สำหรับปรุงเมนูน้อยหรือว่าครอบครัวเล็กครับ
ที่สำคัญครับมีฝาพร้อมเปิด
ใช้ง่ายสะดวกสบายมากครับ
ตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปครับว่าง่ายๆ

ใส่เกลือเข้าไป พริกไทยนะครับ

อันนี้จะเป็นกุ้งผัดกับน้ำมันเบคอนครับ
แล้วก็เบคอนบางส่วนครับ

ส่วนข้างๆนี้นะครับ อันนี้ผมต้องวานพี่ทำแล

เรามีชีสสามตัวนะครับ ครับผมมีอะไรบ้าง

ใช้ง่ายใส่อะไรก็อร่อยสุดยอดจริงเลยครับ
ปรุงรสมีตอนนั้นนะครับมีปาปริก้านะครับ
แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยตามต้องการได้เลยครับ

มีความยืดมีความเหนียวของชีสนะครับผม

เนื้อมันนวลเนียนต่างจากที่เคยทานทั่วไปเลยครับเชฟ
แถมยังได้รสชาติและกลิ่นของนมเบาๆด้วยครับนัท

เชฟจะมีเมนูอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์ครับ
คราวหน้าจะเป็นพาสต้าที่เป็นของว่างสำหรับคุณหนู
น่าสนใจดีนะครับถ้างั้นวันนี้เราสองคนขอตัวไปรับประทานชีสบอลก่อนนะครับ